วันนี้ข่าวแรกมาถึงก็ชวนกันตีเลยดีกว่านะ เออมาโหดเลย ตีกันบ่อยจริงๆนะคะเขาบอกว่าช่วงนี้ไม่ว่าจะงานบุญวัยรุ่นอยากจะตีหรือจะเป็นงานวิวาก็ยังตีกันแล้วอันนี้เป็นเหตุการณ์ทะเลาะวิวาทตีกันออกมาอีกแล้วที่จังหวัดมุกดาหารเขาบอกว่าวัยรุ่นเนี่ยไปยกพวกตีกันงานบุญประจำหมู่บ้าน นี่งานค่ะ โอ้โฮ บุญ
จริงแต่ตีตีกันขนาดไหนไปดูกันหน่อยค่ะ

ขออภัยพี่น้องผิดพลาดประการใดโอ้โหมันผิดพลาดจริงอะเนี่ยนะ

อันนี้เกิดขึ้นที่ห้าโมงเย็นตอนห้าโมงเย็นที่งานประจำ
เป็นงานบุญประจำหมู่บ้านงิ้วที่ตำบลโนนยางมุกดาหาร
ชาวบ้านเนี่ยที่เข้าไปเขาไม่ได้จะเข้าไปช่วยกันรุมนะ
แต่มีชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์ว่าวัยรุ่นเขาตีกัน

เพราะว่าอะไรเพราะอีกฝ่ายมันมีอาวุธ
เป็นเหมือนลักษณะคล้ายมีดพระ
และจะตรงเข้าไปทำร้ายผู้ชายคนนึงใส่เสื้อสีแดง
แต่เขาเข้าไปช่วยกันแยกออกมานะคะ

แต่ต่อมากลุ่มวัยรุ่นกลุ่มก่อเหตุไม่ลดความพยายาม
จะเข้าไปทำร้ายผู้ชายเสื้อแดงคนนั้นอีกแล้ว

สุดท้ายก็มีคนเจ็บหนึ่งรายแล้วค่ะ
เบื้องต้นตอนนี้รู้ตัวผู้ก่อเหตุทั้งหมดแล้ว
ก็เป็นคนในหมู่บ้านเดียวกันเองนั่นแหละ

เขาต้องประกาศยกเลิกการแสดงรถแห่

และสุดท้ายบานปลายอย่างที่เห็นนะคะ
ความคืบหน้าล่าสุดก็มีผู้สื่อข่าวนะคะ

เพื่อจะไปสอบถามเหตุการณ์ว่า
คือมันเป็นไปมายังไงอะค่ะก็ได้รับการเปิดเผยจากชาวบ้านว่ามันเป็นความเข้าใจผิดของวัยรุ่น
ที่คิดว่าจะมีคนมาจีบแฟนของตน ต่อมาก็เลยลามไปกลุ่มของแต่ละฝ่าย แล้วก็เกิดปัญหาเป็นที่มาของคลิปดังกล่าวนะคะ
ชาวบ้านให้ข้อมูลต่อว่างานนี้เป็นการทำบุญประจำหมู่บ้านและจัดขึ้นปีละครั้งเท่านั้นเองก็ไม่น่ามาพังเพราะว่าความขัดแย้งกันของกลุ่มวัยรุ่นน่ะนะคะ
ทีนี้ทางด้านของผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหน่อยค่ะคุณพี่ชัยแสนสุขนะก็เป็นบอกแบบนี้บอกว่า
ไอ้คลิปเนี่ยที่ถูกเปิดเผยออกไปเอามันเกิดขึ้นจริงๆแหละนะคะเขาก็มีการจัดการประชุมแล้วก็ขอความร่วมมือกับชาวบ้านและกลุ่มวัยรุ่นแล้วแล้วก็ขอกำลังเจ้าหน้าที่มาดูแลนะคะเหตุที่เกิดขึ้นน่ะมันเรื่องของการกระทบกระทั่งกันก็สามารถที่จะเข้าระงับเหตุได้ทันเวลาถึงจะมีผู้บาดเจ็บนะแต่ว่าบาดเจ็บ
ได้มากอะไรอะค่ะเขาก็บอกว่ายังไม่ได้มีการว่าเข้ามาแจ้งว่าจะเอาเรื่องของอีกฝ่ายจะแจ้งความอะไรยังไงก็ถือว่าเรื่องเนี่ยก็จบลงด้วยดีมันเป็นเรื่องของการเข้าใจผิดกัน เข้าใจผิดกันยังไงก็ไม่ใช่นึกอยากจะเอามีดพระมาฟันมาตีกันแบบ นี้มันก็ไม่ถูกอะ เนาะ ค่ะ แล้ว งานบุญด้วยนะทำใจให้เป็นบุญกุศลดีกว่าเนาะอะ ยังอยู่กันที่เหตุทะเลาะวิวาทแต่ว่า ค่ะ